กระทู้ฮอตบนพันทิปกันบ้างนะคะ เวลาเราไปสนามบินเนี่ยไปซื้อของส่วนใหญ่ราคาก็จะค่อนข้างสูง แต่ ว่ากระทู้ฮอตล่าสุดนี้เขาบอกว่าแพงเกินไป แพงเกินจริงที่สนามบินภูเก็ตจะแพงขนาดไหนติดตามค่ะ ใช่
จุดนั่งรอขึ้นเครื่องบิน
เป็นเหตุการณ์ที่สมาชิกเว็บไซต์พันทิปนะคะร้องเรียนถึงสนามบินภูเก็ต
พบว่าราคาสินค้าบริเวณที่นั่งรอขึ้นเครื่องเนี่ย
มีราคาขายแพงชนิดที่เขาบอกว่าไม่สามารถจับต้องได้
สาเหตุเกิดจากอะไรครับนี่ถามใหญ่เลยนะคะ
อาทิเริ่มแรกเครื่องดื่มชาเขียวยี่ห้อหนึ่ง

แต่ว่าในสนามบินตั้งราคาขายถึง หกสิบ บาท
ก็คือแพงกว่าถึง สาม เท่าตัวนะคะ
รวมไปถึงขนมขกเคี้ยวข้างนอกขายซองละหกสิบ
แต่ในสนามบินขาย
ขณะที่ซองเล็กข้างนอกขาย ยี่สิบห้า บาท
อันนี้บวกไปอีกเกือบ สี่ เท่า สนามบินขาย เก้าสิบ บาทนะคะ
นอกจากนั้นพีคกว่านมกล่องเล็กทั่วไป
ร้านทั่วไปขายอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า บาท
แต่ว่าในสนามบินตั้งราคาขายถุงถึง ห้าสิบ บาท

ก็เข้ามาแชร์วิพักษ์วิจารณ์กันแหละ
บอกว่าอยากจะได้คำตอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่าทำไมถึงให้ร้านค้าสามารถตั้งราคาสูงได้ถึงขนาดนี้

สอบถามไปยังนายนิตินัยสิริสมรรถการนะคะ
ซึ่งก็เป็นกรรมการผู้อำนวยการใหญ่
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน

ร้านค้าที่จะมาเช่าพื้นที่เนี่ย
จะมีการประมูลแล้วก็มีการทำสัญญา
ว่าสินค้าที่ขายต้องมีราคาไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

แต่เห็นชัดเลยว่าอันนี้แพงมาเป็น สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ซึ่งเบื้องต้นก็มีการพูดคุยกับทางผู้อำนวยการ

ตอนนี้กำลังให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเรื่องราคาสินค้า
ซึ่งก็คาดว่าที่สินค้าในสนามบินภูเก็ตแพงกว่าที่อื่น
เป็นเพราะว่าภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองที่มีค่าครองชีพสูงค่ะ

จากอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะ
นางสาววิบูลลักษณ์ร่วมรักค่ะ

ถ้าร้านค้าเนี่ยมีการติดป้ายแสดงราคาชัดเจน
กรณีนี้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเอาผิดได้
อีกทั้งเป็นพื้นที่ของทางท่าอากาศยานไทยที่ผู้ค้าต้องประมูลเพื่อเช่าพื้นที่
จึงทำให้สินค้าต่างมีต้นทุนที่สูง
ซึ่งที่ผ่านมานี่ไม่ใช่เคสแรกนะคะ
ก็มักจะมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับราคาสินค้าแล้วก็อาหารภายในสนามบินมาเรื่อยๆ
เพื่อพิจารณาถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ
นอกจากสนามบินก็มีโรงภาพยนตร์ที่คนพูด ถึงกันเยอะว่า อืม
ขนมขบเคี้ยวน้ำหน้าโรงภาพยนตร์ราคาสูง